สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอ้ยตายตายตาย

แต่รถติดมากจริงแล้วฝนตกมากคุณพระดำนี่นั่งมอเตอร์ไซค์ตากฝนมานะ
โอ้ เปียกหมดเลยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก
โยชิเปียกหมด เบอร์หมดเลย
เอาละครับไปเรื่องแรกวันนี้นะครับก็เป็นเหตุสลดใจนะครับ
กรณีที่นางสาวนพธรกนกเกษมโสพลหรือว่าน้องเนิร์สนะครับ
ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งถูกนายวัลลบหรือว่าเสียรบเนี่ยนะครับ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นนุ่มคนสนิทที่คบหาด้วยกันนะครับ
อาชีพก็เป็นในทุนปล่อยเงินกู้ใช้วุฒิปืนจ่อยิงร่างพลุนนะครับ

จนกระทั่งมีการขออำนาจศาลออกหมายจับนะครับ

ต้องดำเนินการวิสามันนะครับ
ตามที่มีการเสนอข่าวไปแล้วครับ

เจาะประเด็นไทยรัฐออนไลน์ได้มีการรายงาน
บอกว่าแหล่งข่าวจากตำรวจสืบสวนภูทรภาคที่เจ็ด
เปิดความคืบหน้ากรณีดังกล่าวด้วยนะครับ

นายวัลลบหรือในลบเนี่ยนะครับ

ไม่น่าจะรอดพ้นเงื้อมือของตำรวจ
ตัดสินใจปรึกษาผู้ใหญ่ที่เคารพ

โดยเสียลบนะครับได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับให้กับทางตำรวจครับบอกว่าจะไม่ขอออกสื่อหรือทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยจะนำวงเงินที่กำหนดนะครับคือ หนึ่ง ล้านบาทมาขอประกันตัวออกไป
อย่างไรก็ตามในส่วนของประเด็นการฆ่านะครับสาเหตุที่เสียลบให้ข้อมูลก็คือผู้หญิงนั้นนอกใจ
ผิดคำพูดบ่อยครั้งและคบผู้ชายหลายคนในเวลาเดียวกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
นอกจากนี้จากการสอบสวนนะครับทราบว่าเสียลบนั้นได้เลิกลากับภรรยาคนเก่าไปนานแล้ว
โดยมีลูกด้วยกันด้วยนะครับจนมาข้างมาคบหาดูใจกับน้องเนิร์ส

แต่จริงแล้วประเด็นเนี่ยนะเขาคบมาเป็นปีแล้ว
ไม่ใช่ คือตอนนี้เนี่ย คือสื่อเนี่ยบางทีนำเสนอออกมาเนี่ย เขาว่างั้นเหรอเขายังไม่ได้ มีมั้งเห็นเขา บอก
ความชัดเจนยังไม่มีคือคนรอบข้างที่ผมได้มีการพูดคุยนะ
ตัวเพื่อนของทางเนิร์สเองเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องชายฝรั่งชาวฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่เคยได้ยิน เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ตัวแม่ก็บอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันมั้ง ไม่มีไหม
ถึงไอ้ข่าวที่ว่าเคยมีไปทำงานอยู่ที่พัทยา

แต่มีเพื่อนพัทยาแล้วก็เคยไปหาจริง
ส่วนกรณีที่ว่ามีการทะเลาะเบาะแว้ง

สาเหตุเนื่องจากคืนนั้นเนิร์สก็ไปเที่ยว

ลบเนี่ยทางเนิร์สเนี่ยเคยไปพักอยู่บ้านของลบอยู่แล้ว

พอไปถึงบ้านเอยปรากฏว่าเอยยังไม่กลับบ้าน
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยพบพูดกับเพื่อนอีกคนนึง
บอกว่าเดี๋ยวฉันขอไปเอาของที่บ้านตีก่อนนะ
เขาจะไปเอารองเท้าเพราะพรุ่งนี้เช้าจะพาแม่เนี่ย
ไปทำบุญเสร็จปุ๊บก็เลย

พอไปถึงบ้านตีเท่านั้นแหละปรากฏว่า

พวงบุภาหรือเดอะเอ็มเอ็มซีชื่อดังเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบแปดเอง
นะฮะได้พานายนัทพลโพอุไรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้องชาย พร้อม
แฟนสาวเนี่ยไปแจ้งความที่สอนอบางกอกน้อยหลังถูกชาย
กันที่อ้างว่าเป็นคนในเครื่องแบบพี่ นะฮะทำ
ร้ายร่างกายในซอยพรานนกห้าโดยนายนัทพงศ์กล่าวว่าน้องชายเนี่ยโทร
มาแจ้งว่าแฟนสาวตัวเองเนี่ยโดนทำร้ายเนื่องจากไปมี
ปัญหากับพนักงานของร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งต้นต่อมา
จากเรื่อง เงินค่าหอพักที่ตกลงกันไม่ได้นี่ไงคุณโดย นี่ไง
ก่อนเกิดเหตุน้องชายได้พาแฟนไปกินข้าวปกตินั่นแหละ
แล้วก็ได้พบกับพนักงานที่มีเรื่องกันก่อนหน้านี้จึง
ตกลงกันไปทานข้าวที่อื่นทั้งนี้ระหว่างที่กำลัง
รับประทานอาหารอยู่นั้นทางพนักงานของร้านซึ่งเป็น
ชายชะกันสามคนลักษณะเนี่ยหัวเกลียนหมดเลยทุกคนเลย
นะฮะได้เข้ามาพร้อมถลกเสื้อโชว์อาวุธแบบว่ากูมี
ปืนนะมีปืนนะคือถลกเสื้อเนี่ยโชว์อาวุธ
ข่มขู่ไปนะครับแล้วก็ตรงเข้ามากระทืบน้องชาย
แล้วก็ตบหน้าที่แฟนของน้องตนเห็นคลิปที่มีคน
แอบถ่ายมาเขาเอาตรงคือไม่พอใจหรอก โกรธ
เพราะว่าไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้ทั้งที่คนเราเนี่ย
ก็รู้จักกันแท้ๆทางด้านญาติของฝ่ายเออทางทางฝ่าย
ชายชะกันสามคนที่อยู่ในคลิปนะฮะได้ออกมาชี้แจงว่าคู่
กรณีเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายแม่ของตนไปอีกเรื่อง
ไหมตนเองพ่อก็เลยไม่ค่อยพอใจโมโหตบหน้าผู้
หญิงดังกล่าวอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ในระหว่างการ
สอบสวนชายชะกันสามคนนี้ว่าหนึ่งเป็นข้าราชการ
จริงหรือเปล่า จริงไหม ดูว่าทำไมจะต้องแบบเอา
พกพาปืนในขนาดนั้นคือทำไมต้องเอาปืนมาข่มขู่
คนได้ขนาดนั้น แล้วต้องกระทืบกับตบหน้ากันเลย
เลยจริงเหรอ ตอนนี้น้องชาย รุนแรงกันไปหมดเลย หนัก
เลยใช่ไหม ก็สามรุมหนึ่งอะ หนัก เตะกระเด็นเลยคอเคอ
คือเรื่องมันเล็กน้อยเองคือเรื่องของผู้หญิงทะเลาะกัน
ก็คือค่าห้องพักเท่าที่เขาวันนี้
ไม่หรอกคือประเด็นมันคือว่าคือแฟนของน้องชายตาเอ็มเนี่ย
ไปนั่งกินข้าวที่ร้านที่ตัวเองเคยทำงานแล้วก็ไปเจอโจทย์เก่า
เป็นผู้หญิงเหมือนกันทำงานอยู่ที่นั่นแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน
แล้วก็ปรากฏว่าทางน้องสาวก็เลยกลับเลยแฟนน้องชายก็เลยกลับบ้าน
สามคนนี้ก็ตามมาแล้วก็มาเอาเรื่องเนี่ย คือคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านเลยคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านเลย ความหึงหวงอีกแล้วไหม
เพราะเดี๋ยวนี้คนมันพกปืนไม่ง่ายเลย ไม่คนง่ายสิเธอก็ดูสิยิงตายหมดอะ
แต่เท่าที่ผมทราบมารู้สึกว่าสามคนนี้จะเข้ามาขอรอมชอมนะจะจ่ายเงินห้าหมื่น
แล้วขอให้เรื่องนี้จบแต่ว่าทางบ้านเขาไม่ยอม

น้องคนที่ก็โดนกระทืบเขาบอกว่าอาการหนักอยู่
ตอนนี้อาการหนักอยู่เลย
ฮะ ดีทั้งนั้น
อะไรคะวันนี้ชุดใหม่จะไปลูกไม้จะไปทำบุญอะไรคะ ทำบุญบ้าอะไร
อ๋อเหรอคะนึกว่าจะไปทำบุญต่อไหว้ราหู ทำบุญบ้าน สีเทาๆนะ เอออ๋อ

เอาฝนตกไหนสิฝนตกไหน
เอาไงจะเอาเรื่องไหนเอาผมมันหรือว่าจะเอา
ผมเยอะฝนตกไหมฝนตกไหม อุตุนิยม
ในช่วงของวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กันยายน

กับมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

เนื่องจากร่องมรสุมที่ผ่านนะคะ
บริเวณประเทศจีนตอนใต้จะเคลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง
โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือควรที่จะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรจะงดออกจากฝั่ง
ทั้งนี้เนี่ยนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังปานกลาง
ก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
กับมีฝนตกหนักบางแห่ง
สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น

ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง

นี่แอร์สจวดยังคากันอยู่ที่
เนี่ยคันไซนี่แหละไปไหนไม่ได้

เนื่องจากมีพายุโซนร้อน

กำลังเคลื่อนตัวผ่านบริเวณดังกล่าว
อันนี้สูงสามสิบห้าเมตรเลยนะ

คือเมื่อวานมีคนแชร์รูปเกี่ยวกับว่า
เหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีของญี่ปุ่นมีการแชร์กันเยอะมาก

ก็ตอนนี้ก็ต้องอัปเดตเรื่อยค่ะจากว่า
เขามีบอกว่าให้ไปลงทางอื่น
มันท่านเกียร์โอซาก้โบราณไปแล้วใช่ป่ะนี่เขาบอกเศียร์วรรลบกับเศียร์อ้วนในคดีรักษณะคล้ายก็ขึ้น
หึงหวง ใช่ คุณแม่ต้องระวังนะคุณแม่ก็มีความรักอยู่ตอนเนี้ย โอ้ย ต้องหึงหวงกันนะ

ช่วงนี้หอมนะหลายคนนั้นกลับมานะ
แล้วรู้ไหมว่าสปายที่ถูกยิง
เสียอ้วนยิงกับทางน้องเนิร์สเนี่ย

ทุกวันนี้คนมันก็ติดเด็กกันเยอะเนอะ

เรายังชอบเด็กเลยใช่ไหม
ชอบ ช่วงหน้าแฟชั่นต่อเปียที่รักแร้

อุ้ยทำไมล่ะ ไม่รู้อะเขาบอกว่า ชอบเหรอ ชอบมีขนรักแร้เหรอ
มันเป็นงานเป็นงานของเขา
ที่เขาจะสื่อออกมาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปคุยกัน
อันนี้เด็ดกว่าจะมีนิ้วสิบสองนิ้วจับบูชายันเลย

เราไปที่ข่าวนี้กันดีกว่าพี่มันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น

แต่เขาเกิดมาเนี่ยพร้อมกับนิ้วมือสิบสองนิ้ว

บรรดาญาติเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย

ก็เลยคิดจะเอาลูกเนี่ยไปทำพิธีบูชายัน

เพราะเชื่อว่าถ้าสมมุติลูกเกิดมา

กรูรีรัฐอุตระนะฮะ

กำลังถูกคุกคามจนถึงแก่ชีวิตเลยนะพี่

พ่อแม่แล้วก็ญาติญาติตัวเองทั้งนั้นเลย

แล้วคนที่ทำนี่คือลุงป้านะอา

ความผิดปกติทางร่างกายของเขาเนี่ย

เขาก็เลยไปขอจากตำรวจตำรวจก็เนื่องจากประชากรอินเดียมันเยอะ
ในสุดพ่อแม่เขาต้องไปเดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่ของตำรวจระดับสูงของรัฐ
บอกว่าตำรวจได้คำร้องแล้วแล้วก็จะลงมือสืบสวนด้วยตัวเขาเอง
จากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าต้องใครผิดอะพี่
ถ้าสมมุติพี่คิดอะไรอย่างนี้คือลุงป้าน้าอาก็ผิดครอบครัวก็ผิดนะ
แต่คนที่ผิดจริงคือหมอผี
วันนี้ตำรวจก็ต้องไปเอาหมอผีมาลงโทษ
บางส่วนเรียกร้องให้มีกฎหมายที่หนักกว่าเดิมเพื่อยุติการกระทำรุนแรงกับเด็ก
ขณะที่บางคนบอกเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่เห็นจะแปลกเลยมันเป็นวิถีธรรมชาติ
โอ้โหไม่ใช่หรอกเขาคือเขายังติดอยู่กับอะไรที่มันแบบ

ก็คือตอนนี้ตำรวจกำลังหาวิธีช่วยแต่ทุกคนในหมู่บ้านแล้วก็
ญาติพี่น้องเขาอยากจะเอาไปบูชายันเพื่อความร่ำรวย
มันมีที่ไหนเล่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเขาก็คงไม่เข้าใจอะไรมั้ง
นี่มันโลกมาถึงยุคนี้แล้วนะ
เราก็เข้าใจเขาก็คือทุกคนในหมู่บ้านรวมทั้งคนที่ไปขอเนี่ย
พ่อแม่เขาเชื่อว่าเนี่ยสมมุติเขาเชื่อแบบหมอผีคนหนึ่ง

หมอผีบอกเนี่ยเด็กคนนี้อายุสิบสองแล้วนะ มีสิบสองนิ้ว อ่า
นิ้วมือสิบสองนิ้วนิ้วเท้าอีกสิบสองนิ้ว
ถ้าทุกคนบูชายันด้วยชีวิตของเด็กคนนี้

ไม่ใช่แต่อีกสิบสองนิ้วเนี่ยไอ้อบังมันรู้เปล่า
ทั้งหมู่บ้านว่ามันเป็นแบบว่าการแบบงอกพิการ

ไม่ใช่มันจากแบบว่าเป็นการีบ้านการีเมือง

อย่างนั้นก็ให้มันเผาไปเลยให้มันเผาไปเลย

ก็มีเรื่องราวแบบว่าสุดล้ำหน่อยนะครับ
ย้อมต่อขนรักแร้ถักเปียเก๋เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
เมื่อเอ่ยถึงขนรักแร้นะครับก็เชื่อกันแน่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่แฮปปี้กับมันเท่าไหร่
นี่เพราะว่ามันเนี่ยเป็นอะไรที่บั่นทอนความมั่นใจแถมยังก่อให้เกิดกลิ่นอีกด้วย
สาวก็เลยมีการคิดหาวิธีสารพัดแบบเพื่อกำจัดมันออกไปนะครับ
ถ้าหากว่าใครลืมโกนหรือเผลอปล่อยไว้จนยาวก็ต้องโดนเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวแซวนะครับว่า
จะไว้ยาวเนี่ยเอาไว้ถักเปียหรือไง
นี่แน่นอนครับว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยปรากฏว่าวันนี้มันมีเรื่องจริงเกิดขึ้นนะครับ
นั่นก็คือเขามีการถักเปียที่รักแร้แล้ว

ใจแล้วเนี่ยก็จัดการถักเปียให้สวยงามเป็นอัน เสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะ เห็นไหมล่ะ ปรากฏว่าทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี่นะครับมันเป็นโปรเจกต์ของช่างภาพแล้วก็ศิลปินแนวอวกาศนะครับเป็นคนเยอรมัน ชื่อ ว่า มาริอุส สเปลิสนะครับโดยเขาเนี่ยเป็นที่รู้ อุบาท แนว อวกาศ
จากในฐานะศิลปินไอเดียสุดล้ำนะครับแล้วก็มักจะสร้างสรรค์ผลงานเจ๋งๆที่เกี่ยวข้องกับเส้นขนหรือเส้นผมตลอดเวลา อ๋อแค่ทำเป็น
ถ่ายรูป ไม่ไม่ไม่ต่อ มันต่อมันต่อผม แล้วมันเลี้ยงยังไงให้ยาวขนาด อ๋อมันต่อ

ก็เขาเป็นอาร์ตไม่มีไม่มี
เหรอ อืมแปลกดู
ไม่ไม่เขาทำเป็นอาร์ตแค่นั้นเอง

พรุ่งนี้ใครยังว่างอยู่ลองฟังนี่ดู
พรุ่งนี้ใครยังไม่มีคิวไปไหนเนี่ยนะฮะอยากชวนไปงานนี้เลยฮะ
จัดโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว
เตรียมพร้อมช็อปให้กระจุยเพราะว่ามีร้านค้ามาร่วมงานก็เป็นสมาชิกของสสว.
ทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บูธนะฮะ
งานนี้นะคะเดินเพลินแน่นอนมีสินค้าหลากหลายสไตล์มาจำหน่ายในราคาพิเศษสุด
อย่างเช่นสินค้าเพื่อสุขภาพและความงามสินค้าแฟชั่นจากยังดีไซเนอร์
ส่วนคนที่อยากจะหาไอเดียสินค้าขายทางสสวเขาก็มีการจัดกิจกรรมพิเศษให้
มีการจับคู่ธุรกิจให้ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยได้เข้ามาคุยกัน
เพื่อที่จะต่อยอดการตลาดซึ่งกันและกัน
มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยมาให้ความรู้ในหัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นปรับตัวอย่างไรในยุคออนไลน์
โดยคุณชิชั่วปรินนะครับจำเริญพาณิชย์นะผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดออนไลน์
ขายอย่างไรให้รวยนะครับโดยอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยด้วยนะครับ
และยังมีสินค้าจากดารานักแสดงนะมีคุณอ้ำอธิชาติไปด้วย
สินค้าราคาแค่บาทเดียวจากผู้ประกอบการแต่ว่าสินค้าจะมีจำนวนจำกัดต่อวัน
และต้องไปตรวจสอบกันที่หน้างานว่าวันนี้จะมีสินค้าอะไรกันบ้างด้วยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกงานที่จะเสริมเขี้ยวเล็บผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะคะให้แกร่งขึ้น
เพื่อที่จะไปสู้ต่อยอดในระดับสากล งานนี้เนี่ยนะคะจัดระหว่างวันที่ หก จนถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจก็เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มแล้วค่ะ
สอบถามข้อมูลได้ที่สสวหมายเลข หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง นะคะ
รำคาญอีตระกูลนี้ที่สุดเลย
มันวุ่นวายจนกระทั่งพ่อมันกลายเป็นแม่ไปแล้วอะ
แต่มันก็ได้เงินเยอะมากมาก
ช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวกลับมา
เขาทำ ที่ไปอะไรนะ

เยอะแยะไปเลยตั้งแต่พ่อมันเมียมัน
ลูกเพื่อนคุณเหรอพ่อมันเมียมันก็ดูมัน
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกมองปรามาสว่า
ตระกูลนี้ขอโทษนะฮะตามข่าวก็คือไร้พรสวรรค์
แต่ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน

ไม่มีแต่ว่าลูกคนนั้นก็เป็นนางแบบอยู่
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแบรนด์ระดับโลก
มันจะมี มีมูลค่ามี value อย่างหลาย ๆ แบรนด์ที่ฟื้นกลับมาอีกก็อย่างเนาะ มูลค่า

ในวงการแฟชั่นคือเขาใส่อะไรก็แล้วแต่สองคนนี้

มันจะขึ้นไปอีกหลายหมื่นหลายหลาย ทันทีก็

ไม่ใช่ฉันขี้เล็บเขา

คือการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันก็มีสีสัน

ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ แล้วก็ถือว่าล่าสุด กี่ปีแล้วนะเนี่ยนานมากเลย
ดับทรัพย์สินของสมาชิกในตระกูลนี้ออกมานะฮะ
สมาชิกชายคนเดียวในตระกูลขนาดนี้

คนคนนี้ขนาดเงียบนะ
เขามีเงินทั้งหมดสิบล้านเหรียญสหรัฐก็โอเค

คนนี้เป็นสาวสวยหุ่นเพลียวประจำบ้าน

เป็นลูกของอีนัง

ไม่ต้องคิดอะ จำชื่อมันไม่ได้
เอาง่ายแม่เนี่ยเป็นนางแบบ
นางก็ได้ถ่ายแบบให้กับพวกแบรนด์ luxury brand ทุกอันเลยนะแล้วก็

นางก็เลยมีเงินอยู่ประมาณเกือบพันล้าน

แบรนด์ต่างที่นางส่วนใหญ่เนี่ยไอ้พวกแบรนด์เนมต่าง

และนางประกาศว่ายังไงคุณหนุ่มรู้ไหม
นางจะไม่ดิ้นลนหาเงินเหมือนคนอื่นว่ะ

ทำหน้าโอ้ ทั้งหมดเลยใช่ไหม

เอางี้เอาตั้งแต่พ่อมันก่อน

เอาพ่อเขาพ่อเขาเดี๋ยวมันต้องมาเอาพ่อเขาก่อน

พ่อเขาเนี่ยเริ่มมาเนี่ยก็พูดนู่นพูดนี่
พ่อนี่มันหน้ามันตึงเกินเหตุ

นี่เขาเป็นนักว่ายน้ำมือหนึ่งของโอลิมปิกเลยนะ

ไอ้แม่ที่คนนั้นที่บอกว่าเป็นร่วมแบรนด์กันต่างเนี่ย

มีผลงานเป็นหนังสือเคล็ดลับลดน้ำหนัก
ยังมีบริษัทขายเสื้อผ้ากู๊ดอเมริกัน

แม่เนี่ยแม่แม่โคอี้เนี่ย
มีเงินถึงสี่สิบล้านยูเอสดอลลาร์
หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปด ล้านบาท

นี่คือตัวแม่เลยใช่ไหมแองจี้

คุณเขารวยมาจากอะไร ไม่ไม่

ตัวพ่อเนี่ยนะเขาเป็น

เป็นนักว่ายน้ำ โอลิมปิกใช่ป่ะ
นางตัวแม่เนี่ยนะเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก

แล้ววันหนึ่งเนี่ยนางก็แบบว่า
คนเขารู้จักตัวพ่อที่ว่ายน้ำใช่ป่ะ
นางก็แบบว่าทำเลยเพราะว่านางมีลูกสาวอยู่ประมาณสามคน
นางก็ให้ลูกสาวสามคนเนี่ยนะ

จะต้องมีอะไรที่อยู่ในบ้าน Catch up. ชื่ออะไรนางชื่อ ไอ แอม เลยนะ
เนี่ยใช่นะ

เอ เอฟ หรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะนั่นก็มาดูดูดูเงี้ยคนก็มาดูกันเสร็จแล้วพอคนมาดูคนก็ติด คนก็ชอบดังพอดังเสร็จติด

เข้าใจไหมพอทำสินค้านี่คนอเมริกันนี่ก็เครซี่
คือคนอเมริกันเนี่ยเวลามัน crazy แล้วมัน crazy จริง
แล้วมันเครซี่เหมือนบ้านเลยนางก็ไปเปิดขายสินค้า

รี่แล้วเสร็จแล้วนางก็มาทำด่ากันในใน
เนี่ยแต่แล้วนางก็ไปยุโยงให้ลูกตัวเองไปมีผัว

แล้วก็เริ่มไปจีบกันทะเลาะกัน
อีนี่ก็มาแบบว่าเอาคนนู้น

ก็ทำเป็นเรื่องราวแบบว่าจะต้องมีงานแต่งงาน

แต่งงานก็เริ่มมีท้อง

ออกมา นี่เดี๋ยวจะไม่ครบอีกห้าตำแหน่งขออีกห้าตำแหน่งเดี๋ยวลูกคลอดจะว่ากันไอ้
คนที่เป็นโปรดิวเซอร์นี่คือเป็นคนต้นคิดทั้งหมดเลยแม่เนี่ย
คนที่ต้นคิดเนี่ยนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆนาง

ไม่มีผลงานอะไรเลยแต่สามารถมีเกมบนมือถือ
นี่เธอดูสิ นางทำสะโพกกับหน้า ชื่อเกมมือถือคิมคาเดเชียน
คือคิมนี่ดังสุดแล้ว ถูกใช่แต่ก็ยังไม่ได้รวยสุดนะ
แล้วก็มีคิมคาเดเชียนแบบฮอลลีวูดมีแอปอีโมจิ
คุณคิดดูแล้วกันว่า นางสามารถมีแบรนด์น้ำหอมของตัวเองได้

ธรรมดาทุกวันที่คิมคาเดเชียนมีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ถูกต้อง

คนนี้คนนี้รวยสุด

เขารวยจากอะไรคุณรู้ไหมก็คือเหมือนเมืองไทยสเต็ปเหมือนเมืองไทย
เธอเป็นเจ้าของแบรนด์แบบไม่ให้ใครหุ้นเลยนะหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่อืม ใช่
แป๊บเดียวนางมีเงินสามหมื่นล้านบาททุกบาททุกสตางค์เข้านางหมดเลย
กลายเป็นอภิมหาเศรษฐีรุ่นใหม่ที่ต้องรวยด้วยตัวเอง
อายุน้อยที่สุดในโลก สามหมื่น ล้านบาท

อายุของนางเขาไม่ได้บอกไว้แต่อายุน้อยที่สุดในโลก

ไม่ถึงเด็กมากเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะ
มันเป็นพี่น้องกันกับอีนางคิม

คิมคาเดเชียนรวยน้อยกว่าน้องสองเท่าอะ
คุณคิดดูเหมือนกันตอนนั้นในเมืองไทยแย่งกันซื้อจำไม่ได้เหรอ

ใช่ ฮะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อายุยี่สิบเอ็ด ถูก

จากการเปิดเปิดขายเครื่องสำอางเนี่ย
แล้วเหมือนปกติถ้าเครื่องสำอางชิเชโดชิโดแม็กมักจะมันจะไปไป featuring กับใคร นั้นมันอีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหม เออ เออ
นางบอกไม่ยุ่งกับใครทำด้วยตัวคนเองหนึ่งอย่าง
คนเดียวไม่มีเจ้าของไม่มีหุ้นส่วนอะไร
อายุสิบเก้าตอนนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะตอนตอนอายุ

พันสี่พันสี่ พันสี่ร้อยล้าน ไอ้นี่มันขนจักรแล้ของคนเมื่อกี้มาตอบ

สรุปคนไหนลอนดามินเชียน
สรุปน้องสาวนางมันรวนสุดนะน้องสาวรวน

สวยมากคุณแล้วเขาแต่งหน้าสวยแล้วดูบล็อกเขาบล็อกตาเองดูสิ

นางก็มีคู่หนึ่งที่แบบตีกันเลิศอย่างเงี้ยคนชอบคู่นี้นะก็แยกไปอีกรายการ
กันไปอีกรายการหนึ่ง ตีกันสอง
วันไม่ทำอะไรก็ไปทำตีกันแล้วก็ไปทำศัลยกรรม
แล้วก็ต้องมีผัวแล้วก็ไปมีลูกมีอะไรอย่างนี้ให้มันวุ่นวายดี อันดับ

เอาเรื่องไหนต่ออะ เอาเรื่องนี่ไงก้อยก้อย
ก้อย ก้อยเหรอโอเคโอเค

ก้อยรัชวินกับพี่ตูนนะคะ
ก็คบกันมาคุณรู้ไหมคบกันแปดปีแล้วนะ เราก็เลยไปถามสักนิดนึง
กับพี่ตูนก็ดีค่ะ
มันก็เป็นการเดินทางที่เราคิดว่ามาถึงแปดปี

เป็นเวลาที่ดีมากค่ะ
วันนั้นจริงๆแล้วนะคะเราก็ทำงานด้วยกันนะคะ

แล้วก็เคยถ่ายแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยค่ะ
วันนั้นก็มาเหมือนกับแบบมันเหมือนนิมิตหมายอันดีอะค่ะ

งั้นก็มีโมเมนต์หวานบ้างไหม

เพียงแต่ว่าการพูดบางอย่างมันก็นิดนึง

คบกันนานมากเราก็ไม่ได้มีช่วงเวลา
ที่เราจะได้พูดถึงความรู้สึกอะไรหรอกค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ต่างคนต่างก็ยุ่งอะค่ะ

เราก็โอเคอยากจะพูดอะไรถึงกันและกัน
ก้อยว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะอะไรอย่างนี้

บอกไม่ได้สิคะ

นางบอกวินาทีนี้นางทำหมดทุกอย่าง ปูนนี้แล้วทำหมดทุกอย่างละ

เขาก็ไม่ค่อยพูดอะไรแบบนั้นนะคะ
ได้ก็คือว่าถ้าเล่าได้นี่ก็คือ
เขาบอกพูดถึงเลขแปดนะคะ
แล้วบอกว่าเอาลองเลขแปดนอนสิ

มีความหมายมาก นะครับไปอีกเรื่องหนึ่ง
หยาดทิพย์นะครับเปิดตัวแล้วคบโจแม่สาย

นี่นะครับนางเอกสาวหยาดทิพย์รัชปานนะครับ
เปิดเผยมาแล้วว่ายอมรับกับหนุ่มคนพิเศษมากุมหัวใจเธอ

กันที่พิพิธภัณฑ์ลูฟฝรั่งเศสนะครับ
โจแม่สายหรือว่าประภาสวัสดิ์นะครับ

เมื่อก่อนนางเป็นเด็กเรียนมกรุงเทพ
แล้ววันหนึ่งก็เหมือนมาจากแม่สายก็ไม่ได้รวย

ก็วันหนึ่งช่วงหนึ่งจำได้ช่วงน้ำมันที่มันแพงมาก

คือช่วงที่น้ำมันแพงนางก็ไปแบบว่าเหมือนแบบหาเงินเรียนหนังสือต่อ

นางก็เลยไปฝึกต่อต่อแก๊สเหมือนแบบว่า

ก็ไปฝึกแกจนวันหนึ่งก็ค่อยทำของธุรกิจของตัวเอง
กลายเป็นบริษัทแก๊สที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย
ด้วยตัวเองฝึกตั้งแต่ตัวเองฝึกไปเป็นลูกจ้างเขานะ
อยู่ตามติดร้านแก๊สเล็กติดแท็กซี่
จนตัวเองสามารถการพัฒนาการติดแก๊สมาสู่ระบบรถ
แต่ช่วงนี้เมื่อน้ำมันมันเริ่มถูกลง
มันก็เริ่มเปลี่ยนไปแบบว่าแก๊สความนิยม

แต่อันนี้เขาต้องการแบบติดแบบปลอดภัยของเขาเลย
ก่อนหน้านี้ไม่นานประมาณสักปีนึงนะ

อย่างนี้เขาเรียกว่าตึงตึงพระแพร่

โอ้แต่ก็ดีนะดีใจกับหยาดด้วยนะจะได้

ดีแล้วดีแล้วดีใจด้วยกับหยาด
ถ้าเกิดว่า ดีใจกับหยาดด้วยนะครับที่ ผู้ชายแบบนี้นะ

เขาก็พยายามทำนะช่วยเหลือที่บ้าน
ต่างกับบางคนนะแบบบ้านรวยรวยนะ

ปูปายาค่ะจะแต่งงานไหม

เขาก็มาอยู่เมืองไทยได้สักสองอาทิตย์นะ

นี่นะคะอันนี้เราคบกันมาสองปีแล้วนะ
ใกล้วันครบรอบแล้วด้วยนะคะก็อีกไม่กี่อาทิตย์นี้ค่ะ
จริงเขาเนี่ยนะคะเราก็เป็นรักข้ามทวีปค่ะ
ซึ่งผ่านอุปสรรคอะไรตามมาก็เยอะแยะค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะวันนี้คุณแมททิวก็มาอยู่เมืองไทยนะคะ
แล้วก็แบบว่านี่แหละค่ะแล้วก็อาจจะแบบว่า
ต่างคนต่างตามความฝันอะไรอย่างนี้แหละ
เราก็ถามเลยว่าคบมาสองปีแล้วเป็นไงอะ

แล้วก็บอกว่าจริงนะคะที่เราอยู่นิวยอร์กนะคะ

มันตอบคนละเรื่องไหมฟังไปเรื่อยนะ

แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดค่ะ